เข้าป่าหายปริศนาไปสี่วันแล้วนะฮะ
เพราะว่าเขาจะเดินเข้าไปในป่า
แล้วก็ไม่ประสงค์จะเอาไกด์ไปด้วย

คุณผู้ชมฮะที่สุราธานีนะฮะทางด้านหัวหน้า
พร้อมกับตำรวจแล้วก็ชาวบ้านเป็นร้อยเลยนะคุณนะ
ต้องตามหาผู้ชายคนนี้ครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวฝรั่งเศส
สุราธานีเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายน
คือก่อนหน้านั้นเขามาพักที่รีสอร์ทตรงเขาศกเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดคือเขาจองไว้แบบนี้
แล้วก็จะลงทะเบียนเข้าพักไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ปรากฏเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายน
เขาก็มาพูดคุยกับเจ้าของรีสอร์ทว่าเขาอยากเดินเข้าป่าเขาศกนะ
โดยที่ไม่ประสงค์จะใช้ไกด์หลังจากนั้นเขาหายไปเลยคุณ
ปรากฏว่าเจ้าของรีสอร์ทไปตรวจสอบนะฮะ
สัมภาระของใช้ส่วนตัวยังอยู่ครบเลย
เหลือแต่มือโทรศัพท์มือถือที่เขาเอาไปด้วยนะครับ

คือสิบโมงของวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะ
มีคนพบผู้สูญหายนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสนี้นะฮะ
สะพายเป้สวมเสื้อคอกลมสีดำน้ำตาล
นุ่งกางเกงขาสามส่วนแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบ
เข้ามาถามหาเส้นทางที่จะลุยเข้าป่า

ระดมกำลังเป็นร้อยในการเข้าหานะครับ

อาจจะเกิดอุบัติเหตุหล่นจากภูเขาด้วยนะฮะ